ว่ากันถึงเรื่องของความรักเดือนแห่งความรัก
แต่ว่ามันก็มีข่าวช็อกวงการ

คุณผู้ชมค่ะแฟนตกใจเลยนะที่แบบได้ข่าวว่าเขาว่าเลิกกันค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเรามีความเคลื่อนไหวของคุณซาร่าเนี่ยมาฝากกันด้วยนะคะ
ซาร่าค่ะก็ได้โพสต์คลิปนะคะขณะที่เจ้าตัวนั้นเล่นสเก็ตบอร์ด
แล้วก็มีข้อความในคลิปวิดีโอนะว่า
แล้วก็ใส่แคปชั่นเป็นรูปก้อนเมฆด้วยคุณผู้ชม
ซึ่งก็มีเพื่อนในวงการเข้ามาให้กำลังใจนะ
ที่สำคัญขีดเส้นใต้เลยหนุ่มเต้ยคุณผู้ชมค่ะ
ก็ได้เข้ามาเม้นต์นะอีโมติคอนรูปหัวใจให้ซาร่า
แฟนเนี่ยก็เชียร์เลยนะเต้ย
ปรับความเข้าใจกับซาร่าเลยสู้แบบนี้นะคะ
เจ้าตัวก็ได้โพสต์อันนี้โพสต์ยาวนิดนึงนะ

โพสต์ภาพขณะที่กำลังเนี่ยเต้นรำกับหนุ่มเต้ยเลย
แล้วใบหน้าเธอเนี่ยดูนะตอนนั้นมันมีความสุขมากเลยนะคะ
มันแบบอึ้งหัวใจแฟนอยู่เหมือนกัน
เธอบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะซาร่าเนี่ยสบายดี
เข้าบ้างเป็นธรรมดาขอบคุณมาก
ทุกคนเนี่ยมีหลายล้านเหตุผลเลยนะ
เมื่อเราลดความยึดติดในตัวตน
เราจึงได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้

ความคิดเราการกระทำเราเกิดขึ้นไปแล้ว

ณวันนี้เราถอยความสัมพันธ์เพื่อมองภาพให้มันกว้างขึ้น
ระยะห่างทำให้เห็นความหมาย
วันที่เราเข้าใจชีวิตแล้วก็ศรัทธาในความรัก
เส้นทางต่อไปค่ะก็อยู่ที่เรานี่แหละ
ตอนนี้เราอาจจะไปคนละเส้นทาง
แต่วันหนึ่งเราอาจจะมาบรรจบกันใหม่ก็ได้
อย่างน้อยนะไม่ว่าทุกความสัมพันธ์จะเป็นยังไง
เราจะภูมิใจที่เราได้เรียนรู้ความเจ็บปวดนี้

โอ้โหอึ้งจุกเหมือนกันนะ
แฮชแท็กเลือนลางแต่ชัดเจน
ให้เวลาตัดสินและพิสูจน์อยู่ที่เรา

ช่วงนี้ต่างคนต่างทำงานเป็นกำลังใจให้กัน

ไปดูนิดนึงนะกันนะคะเพื่อนในวงการ
อันนบค่ะที่เป็นเพื่อนซีของซาร่าแล้วก็เต้ย
เจ้าตัวเนี่ยบอกเลยนะทราบข่าวพร้อมกับทุกคนเลยพี่

แต่ก็ยังไม่ได้ทักทายเป็นการส่วนตัว

ยังไงก็ไม่อยากทำอะไรให้แบบกระทบจิตใจเพื่อน

คือเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นด้วยด้วย

คือจริงอยากส่งอะไรให้กำลังใจอะไรอย่างนี้
แต่ว่ารออีกสักสองสามวันก่อนดีกว่า

แล้วก็จริงก็รู้สึกว่าเสียดาย
แต่ว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคน
นี่ก็เป็นการให้กำลังใจของเพื่อน
แต่ว่าอย่างที่เชอรี่บอกแผนสดให้เราถามมาก
เดี๋ยวมันไปจี้ใจเออนะคะ

เมื่อเช้าสดร้อนคุณผู้ชม
ได้รับการยืนยันจากสาวแพทย์นับประพานะคะ

เขามาคุยกันได้ฟังอยู่ได้ฟังอยู่นี่

ใช่ก็โพสต์ไอจีเป็นภาพเขานี่แหละ

วันนี้มาทำงานครับขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจ
แล้วก็น้อมรับคำติชมทุกอย่างเลย
วันนี้พร้อมเต็มที่กับงานครับ
แล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดคุณ
ไม่แน่นะอาจจะกลับมาคืนนี้ก็ได้นะเชอรี่นะต้องรอดูต่อไป
แง่มุมหนึ่งของความรักในเดือนกุมภาพันธ์
ดาราก็คน ก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่องความรัก อืม ไป
บางทีเวลาอาจจะทำให้เราได้คิดได้ว่าจริงแล้วพอมันไม่มีกันมันเป็นกันยังไง
ก็เป็นกำลังใจกับคู่นี้ทั้งคู่ด้วยนะคุณผู้ชม